คุณผู้ชมไปเติมพลังกันหน่อยดีกว่ากับเมนูที่ชื่อว่า
ไก่หลงดง ได้กิน สิ เฮ้ยจะได้กินไหมเนี่ย ไป หลงอะไรนักหนา
บอกเลยว่าต่อให้ชื่อหลงนะแต่ว่าถ้าคุณได้ทานแล้วคุณจะอู๋ติดใจแน่นอนค่ะ

โอ้โห คุณดูค่ะ อย่าทำอย่างนี้ ท้องร้องแต่เช้า
หิวเลยก็ต้องก็ต้องบอกกันนิดนึงกับเมนูอร่อยแบบนี้

เริ่มจากนำไก่ตัวขนาดย่อมพอดีพอดี
เอาแบบเนื้อแน่นนะมันน้อยนะ
หมักด้วยสมุนไพรพื้นบ้านห้าชนิดซึ่งได้แก่
ขิงขาตะไคร้กระเทียมและขมิ้น
สับแล้วก็พอกในตัวไก่จากนั้นเอาไปใส่หม้อนึ่ง
นึ่งให้สุกจนตัวมันฟูอิ่มฉ่ำน้ำ
เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะ
กินคู่กับพวกผักแนมเครื่องจิ้มต่าง
บอกเลยว่ารสชาติดีมาก
เนื้อไก่ก็นุ่มเด้ง
เนื้อนี่ร่อนออกจากกระดูกเลยนะคุณ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงค่ะ
ให้เดานะผมว่ามันน่าจะเป็นเมนูที่ พัฒนามาจากไก่นึ่งอะ บ่ว่าสิเป็น สิง
ที่เขาบอกว่าเอาไว้จิ้มกับเจ้าบอง

แต่นี่มีสมุนไพรพอกไว้หนาด้วยเลย
เป็นเมนูเด็ดของร้านบ้านหัวนาคาเฟ่ค่ะ

อร่อยอร่อยจนจำสูตรไม่ได้เลยล่ะ

ไม่รู้แหละแต่ว่ามากินกี่ครั้งก็ติดใจทุกครั้ง
ไปถามผู้ใหญ่บ้านหัวนาผู้ใหญ่ธานินนามนวดอายุห้าสิบสามปี
ตั้งใจทำร้านนี้ขึ้นมาที่จะทำเมนูอร่อย
ไก่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นไก่บ้านสามสายพันธุ์นี่ไง
เลือกน้ำหนักมาด้วยนะตัวเจ็ดขีด
ไม่ให้เกินหนึ่งกิโลกรัมเสร็จแล้วก็จะมาแผ่ออก

ไม่เอาเครื่องในนะหมักกับเครื่องเทศสมุนไพร
ตู้เย็นไว้ก่อนด้วยเพื่อให้เครื่องเทศซึมเข้าเนื้อ
จากนั้นเอาไปนึ่งประมาณสี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมง
สุกแล้วก็โรยหน้าด้วยใบกัญชาเพิ่มกลิ่นนิดหน่อย
แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาไม่ชอบก็ได้ก็บอกนะฮะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณสักสามสิบตัวคุณเยอะนะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นยังมีพวกเมนูขนมจีน
เป็นน้ำยาป่านะทำจากเนื้อปลาทูกินคู่กับผัก
แล้วก็ยังมีเมนูอีกมากมายที่เป็นเมนูสมุนไพร
ใครอยากลองชิมไก่หลงดงแวะไปได้ที่บ้านหัวนาคาเฟ่นะคะ

นะแค่เห็นแบบนี้เรายังรู้สึกเลยนะว่ามันน่ากินมาก

อยากกินเลยเชียวน่าจะหลงเลยนะไปร้านนี้